ส่วนเรื่องนี้ค่ะไปดูคลิปไอ้หนุ่มรถไถกันหน่อย
คือถ้าเป็นขับรถไถธรรมดาไถดินอะไรมันก็ไม่แปลก
ใช้รถไถดินเนี่ยไถซากมอเตอร์ไซค์ไปตามท้องถนนอย่างเงี้ย
ไถทำไมอะคะไป ดูหน่อยนะคะ ค่ะ
โอ้โห นี่ไถอย่างเมามันไถแบบ ไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เออ
ใช่เหมือนรถไถซิ่งเลยทีเดียว ค่ะคนที่เห็นเขาก็ต้องถ่ายคลิปกันสิคะ
งงค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะและคลิปนี้ถูกเผยแพร่
โดยผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งซึ่งโพสต์คลิปขณะทำงานติดตั้งสายสัญญาณ
บนเสาไฟฟ้าในหมู่บ้านหนองบัวใต้อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูนี่ไงคะ
มันก็เลยเป็นภาพมุมสูงคือเขากำลังปีนสายสัญญาณติดตั้งสายสัญญาณ
แล้วเห็นรถคันนี้ผ่านมาเขาก็เลยต้องถ่ายคลิปอะค่ะ
ชาวบ้านที่ผ่านไปผ่านมาเห็นเหตุการณ์เขาก็รีบโทรศัพท์แจ้งตำรวจเหมือนกัน
เพราะกลัวจะเกิดอันตรายหรือไปเกิดอุบัติเหตุขึ้น
ทางตำรวจเนี่ยค่ะพอได้รับแจ้งเหตุมาทันทีนะคะ
เจ้าหน้าที่ไปถึงปรากฏว่าคนขับรถไถยังคุยไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
ลองไปดูซิเจ้าหน้าที่พูดว่าไงค่ะ
คือมันน่ากลัวตรงที่พูดกันไม่รู้เรื่อง
ทราบชื่อว่าคนขับคือนายยุทธนาชินบุตร

ไม่ได้ก็เลยไถแบบนี้ไปเรื่อย

ตำรวจก็นำตัวไปตรวจพบสารเสพติดในร่างกายค่ะ
นี่คือสาเหตุที่ทำให้คุยไม่รู้เรื่องนะคะ
แล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาว่าเป็นผู้ขับขี่รถ
เสพยาเสพติดให้โทษชนิดร้ายแรงประเภทหนึ่ง
โดยฝ่าฝืนต่อกฎหมายและเสพยาเสพติดให้โทษชนิดร้ายแรงประเภทหนึ่ง

ก่อนควบคุมตัวนำส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีต่อไปนะคะ